เรือตรีชูชีพอรุณเหลืองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคระยอง

โครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติฟิกอิตจิตอาสา
ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย
โดยนำครูนักเรียนนักศึกษาอาชีวะอาสาของวิทยาลัยเทคนิคระยอง
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า
รถยนต์รถจักรยานยนต์และซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วม
โดยประสานความร่วมมือกับเครือข่ายชุมชนพื้นที่ประสบอุทกภัย
ทั้งนี้โครงการดังกล่าวมีเป้าหมายช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดระยอง
ตลอดจนเป็นการฝึกทักษะวิชาชีพของนักเรียนนักศึกษา และส่งเสริมการมีจิตอาสาด้วย
โดยการนำครูนักเรียนนักศึกษาออกปฏิบัติงานดังกล่าว
จะเป็นการสำรวจความเสียหายในเบื้องต้น ก่อนที่จะออกไปตั้งหน่วยซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องมือการเกษตร รถยนต์และรถจักรยานยนต์ให้กับประชาชนต่อไป